ผมก็ชวนน้องหนูเด็กครับ

โบกไม้โบกมือออกกำลังกายไปตามเพลงนะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมหลังจากเคารพทงชาตินะครับ
คราวนี้จะไปดูเด็กอนุบาลที่จังหวัดอ่างทองกันบ้าง
ตอนแรกคุณครูก็นำออกกำลังกาย
บกซ้ายบกขวาตามระเบียบเรียบร้อย

แต่ทันทีทันใดที่เด็กได้ยินเสียงของเพลงฮิตติด

ไปดูกันเอาเองความเจี๊ยวจ๊าวของเด็กๆเขานะฮะ เนี่ยครูก็เต็มที่ เด็ก ก็เต็มที่ แรกๆนะก็ยัง ครู ก็เต็มที่
ทำตามครูอยู่ แต่หลังๆนะโอ้โหเดี๋ยวไปดูลีลาของเด็กแต่ละคนนะฮะเป็นนักเรียนระดับอนุบาลโรงเรียนอนุบาลวัด อ่า
ทองอำเภอเมืองอ่างทองนะครับก็ออกกำลังกาย
ผ่อนคลายจากการเรียนอย่างสนุกสนาน
คณะครูก็นำเต้นโบกซ้ายโบกขวาเอาลูก
กหน่อยโบกหน่อยยกแขนยกซ้ายยกขวาแน่

ตามจังหวะเพลงก็เป็นการออกกำลังกายในตอนเช้า
โดยมีคุณครูเป็นคนนำเต้นนะครับ
แล้วก็ครูพี่เลี้ยงคอยควบคุมอยู่ในแถว

แต่พอครูเปิดเพลงฮิตติดหู
ท่าทางการเต้นก็เริ่มไม่ไปตามครูแล้ว

ดูตาม YouTube เลยลูกเอาตาม YouTube เลยลูก

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เต้นกันอย่างสนุกสนานนะครับ

ครู่นี้เราเห็นออกลวดลายไม่แพ้กันค่ะ
ไม่แพ้เด็กไม่แพ้ครูคนอื่นนะฮะ
ก็เด็กบางคนมองคุณครู
คุณครูครับเต้นเกินผมไปหรือเปล่าครับ

ผมเดี๋ยวผมรอช่วงอายุก่อน
เออเดี๋ยวผมเต้นเก่งผมเต้นแข่งครูดีกว่านะฮะ
ผู้มนวยการโรงเรียนก็คือผู้มนวยการสมหมายเก่ง

ก็มุ่งเน้นให้เด็กมีกิจกรรมต่าง
ทั้งสร้างความบันเทิงแล้วก็สร้างการเรียนรู้นะฮะ

และเด็กวัยนี้ก็ต้องสนุกสนานนะคุณ